มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก พร้อมหมายค้น บุกบ้านเลขที่ ห้าสิบแปด ถนนเพชรเกษม แขวงและเขตบางแค

เมื่อมาถึงตำรวจตะโกนเรียกให้คนในบ้านเปิดประตู
แต่ไร้เสียงตอบรับ
เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจพังประตู
พร้อมโยนระเบิดเสียงเพื่อข่มขวัญ
พอเข้ามาในบ้านได้แยกกันหาเป้าหมาย
แล้วก็พบชายที่ตามหาหลบอยู่ภายในห้องนอน
ชายคนนี้คือนายอภิชัยหรือไอซ์องค์วิสิทธิ์
ชายทมิฬวัยสี่สิบปีในสภาพคล้ายคนเมายา
เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าบุกเข้าชาร์จตัวทันที
พร้อมยึดปืนขนาด เก้า มอมอ.
กระสุนเต็มแม็กซ์สิบห้านัดในสภาพขัดลำกล้อง
ซึ่งคาดว่าเขาพยายามจะต่อสู้ขัดขืนแต่ทำไม่ได้
ตรวจค้นภายในห้องพบยาไอซ์พร้อมอุปกรณ์การเสพ
จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการครั้งนี้มาจากการจับกุม
นายเฉลิมชนงะบัวอดีตลูกจ้างของนายไอซ์ในข้อหายาเสพติด
แต่อดีตลูกจ้างรายนี้ได้ให้ข้อมูลตำรวจว่า
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยช่วยนายไอซ์ฝังศพหญิงสาวรายหนึ่ง
กองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ และเมื่อขุดดินบริเวณป่าหญ้า
ซึ่งห่างจากตัวบ้านราว สองร้อย เมตร โดยขุดลึกประมาณ หนึ่ง เมตร
ก็พบถุงดำ ภายในมีชิ้นส่วนศพมนุษย์
จากการสอบสวนในไอซ์ในตอนแรกเจ้าตัวบอกว่า
คนตายน่าจะชื่อนางสาวกุ๊กกิ๊ก อายุ ยี่สิบสอง ปี
แต่ในไอซ์อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตาย แต่ในเวลาต่อมาเมื่อตำรวจเค้นหนักขึ้น
เขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่า ชายใจทมิฬอ้างว่า
หลังร่วมหลับนอนด้วยกันแล้วเขาเกิดความรู้สึกหลงรัก
และไม่อยากให้เธอหนีจึงสั่งแกมบังคับให้ไปนอนในหีบเหล็ก
พร้อมกับล็อกกุญแจไว้ ทำให้นางสาวกุ๊กกิ๊กขาดอากาศหายใจ
เสียชีวิตอย่างสุดแสนทรมาน
เขาก็ได้พูดออกมานะว่า เออ คดีกุ๊กกิ๊กอะกูรับนะ อืมแต่คดีอื่นอะกูไม่เกี่ยว
สิ่งที่นายเฉลิมชนให้การกับตำรวจขัดแย้งกับนายไอซ์โดยบอกว่า
นายไอซ์ใช้เหล็กแป๊บตีเธอ ใส่กุญแจมือและบังคับให้ไปนอนในหีบ
เมื่อเหยื่อร้องให้เปิดหีบนายไอซ์กลับเปิดเพลงเพื่อกลบเสียง
กระทั่งเธอเสียชีวิตในที่สุด
เมื่อขุดค้นประวัติอาชญากรรมก็พบสิ่งที่น่าสะพรึง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ในไอซ์มีคดีข่มขืนผู้อื่นที่สน.ธรรมศาลา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยถูกจับ
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ไว้ในแมนชั่นโดยภายในห้อง
พบสิ่งผิดกฎหมายมากมาย
จากคดีนี้นายไอซ์ต้องติดคุก

อดีตคนงานที่ร่วมฝังศพน้องกุ๊กกิ๊ก
ส่วนประวัติครอบครัวก็เกิดเรื่องสยองขึ้น
เมื่อพ่อของนายไอซ์หรือนายเฉลิมชัยองค์วิสิทธิ์
เคยก่อคดีฆ่าหันศพเด็กหญิง

พ่อในไอซ์สารภาพว่าลงมือเพียงคนเดียว
แต่หลังจากพ้นโทษนายเฉลิมชัย
ก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจตั้งปมสังหารไว้ว่า
อาจจะถูกจ้างวานฆ่าโดยคนใกล้ชิด

พ่อตายแม่ไปต่างประเทศ
แต่ก็ทิ้งมรดกไว้นับร้อยล้านบาท
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่ดินห้องเช่า

จากการตรวจสอบปูพรมค้นพื้นที่

โดยมีโครงกระดูกมนุษย์กว่า สามร้อย ชิ้น จมอยู่
ซึ่งแน่นอนโครงกระดูกดังกล่าว

เมื่อทีมนักประดาน้ำค้นหามากขึ้น

เมื่อเปิดออกมาก็พบชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมาก

ทำให้ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า

และถูกพบโครงกระดูกและชิ้นส่วนต่างๆ

คือ นางสาวกุ๊กกิ๊ก
และอีกสองศพนิรนามที่ถูกถ่วงน้ำ

ตอนนี้นายไอซ์ถูกตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า
เขาอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
จากการพูดคุยกับอดีตคนใกล้ชิด
และเด็กสาวหลายคนที่เคยรับงานในไอซ์
ต่างพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า
เขาเป็นชายที่ชอบใช้ความรุนแรง
มีพฤติกรรมทางเพศแบบวิถาน

คดีของในไอซ์ได้มีการพิพากษาไปแล้วสองคดี
คดีแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ศาลพิพากษาฐานครอบครองยาเสพติด

โดยสั่งจำคุก สิบ ปี ห้า เดือน

สารพิพากษาคดีข่มขืนและอาวุธปืน

โดยให้รวมกับโทษจำคุกที่ถูกศาลตัดสินไปก่อนหน้านี้
นายสุริยันหงวิไลโฆษกศาลยุติธรรม
เปิดเผยว่าคดีที่เหลือของนายไอ

คือ คดียาเสพติด

ซึ่งศาลจะตัดสินกลางเดือนมกราคมนี้